คุณผู้ชมก็เตือนภัยกันนะคะบางทีเรายืนยืนเดินเดินอยู่ริมถนน

อย่างเนี่ยกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณป้าคนนี้เขาเดินอยู่แล้วไม่รู้ไงว่ามีการตัดต้นไม้
นะคุณป้าจะเดินเข้ามาใกล้แล้ว
ข้างบนตรงนี้เขามีการตัดต้นไม้กันอยู่
เนี่ยคุณป้าค่อยเดินมาแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เราไม่เห็นว่าคุณป้าถูกกิ่งไม้ตกใส่ไหม

ใช่ค่ะถูกกิ่งไม้ตกใส่แล้วก็ป้าได้รับบาดเจ็บ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นะคะ
จุดที่เกิดเหตุนี้อยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ซึ่งเป็น พนักงานรับเหมาตัดกิ่งไม้ของทางการไฟฟ้า

ก็พอตัดเสร็จก็ลากกิ่งไม้ที่ตัดแล้วข้ามถนน
จังหวะนั้นเองคุณป้าเดินมา
รวมถึงมันเป็นจังหวะที่ป้าเนี่ยเหมือนกับเห็นแล้วนะ

พยายามจะวิ่งหนีก็วิ่งหนีไม่พ้น

คนงานชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นรีบไปช่วยคุณป้านะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมก็ไปตรวจสอบ
รวมถึงปฐมพยาบาลให้กับคุณป้าพิรมหอมฉุน

คุณป้าเนี่ยหัวแตกนะแล้วกิ่งไม้มันตกใส่
ตรงบริเวณต้นคอก็อักเสบด้วย
ทีนี้ก็ส่งตัวคุณป้าไปรักษาต่อ
ถามคุณป้าว่าคุณป้าเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือมาเดินอยู่ตรงนี้คุณป้าก็เล่าให้ฟังว่า

คุณป้าพยายามเดินเร็วเนี่ยเหลือบเห็นแล้วเนี่ยเหลือบขึ้นไปแล้วคุณป้า

แต่ว่าวิ่งไม่ทันมันหล่นมาเป็นจังหวะที่โดนคุณป้าพอดี
ส่วนพนักงานตัดกิ่งไม้เขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เพื่อนคนงานอีกคนกำลังตัดกิ่งไม้อยู่ด้านบน
ป้าแกเดินผ่านมามันเป็นจังหวะที่
กิ่งไม้ด้านบนที่ตัดกำลังจะขาด

กิ่งไม้ก็เลยหล่นใส่จนทำให้คุณป้าได้รับบาดเจ็บ
ตัวผมจอดรถอยู่ข้างล่างแล้วจะวิ่งไปหาคุณป้าแล้ว
จะวิ่งตะโกนบอกคุณป้าไม่ทัน

เวลาที่แบบเขาซ่อมสายไฟอะไรอย่างนี้นะ
หรือว่าตัดต้นไม้กันอยู่เนี่ยอย่าไปใกล้เลย

เจ้าหน้าที่จริงต้องมีเครื่องกั้นเครื่องอะไรไว้